เมื่อวานนี้นะคะในห้องขังของสภ.เมืองยโสธรค่ะ
ตำรวจแตกตื่นตกใจเลยผู้ต้องขังนะคะ
ซึ่งนอนอยู่ในห้องขังตอนแรกจับมาตั้งแต่เช้านะ
พอช่วงเย็นอ้าวหมดสติเอามือไปอังที่ปลายจมูก
ไม่มีลมหายใจแล้วโอ้ยตกใจนึกว่าตายแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็พยายามปั๊มหัวใจสรุปสุดท้ายฟื้นคืนชีพกลับมา

แต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
กู้ชีพพร้อมด้วยอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนไปช่วยเหลือ
คนที่ถูกคุมขังอยู่นะคะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงหน้าซีดหน้าเซียวเลยนะคะ
ตรวจร่างกายเบื้องต้นพบว่าร่างกายปกติ
แต่ว่ามีลักษณะของการอ่อนเพลียเล็กน้อย
คาดว่าน่าจะเป็นภาวะเครียดค่ะ
ไม่ได้กินอาหารมาหลายชั่วโมงนะคะแล้วทำให้หมดสติไป
ร้อยตำรวจตรีสุมิอุปสานค่ะ
ปฏิบัติการสิบเวรประจำหน้าห้องควบคุม เล่าว่าจับกุมตัวผู้ชายคนนี้จากบริเวณโรงงานชุดชั้นใน อยู่ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรข้อหาพฤติประพฤติตนวุ่นวาย

เห็นผู้ชายคนนี้เดินวนไปเวียนมา
มีท่าทีพิรุษอยู่หน้าโรงงาน
ตำรวจก็ไปเอาตัวมามาคุมขังนะคะ
ตั้งแต่คืนวันจันทร์แล้วแต่ไม่เห็นพูดอะไรเลย
แล้วก็ไม่ทราบชื่อจริงไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน

เช้าวานนี้ค่ะตำรวจนอนไปแล้วหนึ่งคืน
ตำรวจก็เลยเอาอาหารไปให้ตอนเช้า

ตำรวจก็เห็นเขาเอ๊ะทำไมนอนนิ่งไป

สงสัยแล้วค่ะไปตรวจสอบดู
เอ้าไม่หายใจแล้วจับชีพจร
ชีพจรก็ไม่ตอบสนองอีก
ตำรวจฝึกมาค่ะเรื่องการปั๊มหัวใจ

คุณคะผู้ชายคนนี้ฟื้นกลับคืนมาค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจก็ต้องเรียกกู้ชีพนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลไปดูอาการอีกทีนึงเนี่ยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ปล่อยตัวผู้ชายคนนี้ไปค่ะ
เคราะห์ดีนะฟื้นมาได้เนี่ย เออ